คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบในโลกโซเชียล
เขามีการโพสต์ขอให้คนไทยอย่าทิ้งกัน
ขอความช่วยเหลือเพราะว่ามีแรงงานไทยคนหนึ่งนะฮะ
ก่อนหน้านี้ที่ไปอยู่ที่ไต้หวันนะเขาก็ไปเปิบก้อยหอยดิบ คือไปจับหอยขึ้นมาทำกินกันเองนะฮะ
ดิบบ้างสุกบ้างนะครับแล้วเกิดอาการโคม่าแบบนี้พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็หมอที่ไต้หวันบอกว่าคนไข้มีโอกาสฟื้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์
แต่ทางครอบครัวอยากจะให้ขอรับบริจาคเงินเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ย
ช่วยเหลือในการที่จะส่งตัวคนไข้รายนี้กลับมาที่บ้านเรากลับมาที่บ้านเกิด
ขอแรงคนไทยช่วยกันหน่อย นะครับ
เจ้าหญิงเจ้าชายโพสต์ภาพผู้ป่วยนอนสวมท่อออกซิเจนไม่ได้สติบนเตียงในโรงพยาบาล
แล้วก็มีการระบุข้อความไว้แบบนี้นะครับบอกว่า
ผู้ป่วยชายเป็นแรงงานไทยนอนรักษาตัวใส่ท่อออกซิเจนไม่ได้สติอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล
คนไทยด้วยกันช่วยกันหน่อย คนงานไทยในไทยหนาน เขตชินหญิง กินอาหารเป็นพิษ นอนหมดสติรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลฉีแหม
เกือบสองเดือนแล้วอาการหนักไม่มีเงินส่งตัวกลับบ้านวอนผู้ใจบุญเมตตาช่วยเหลือกันนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบแล้วก็เดินทางไปที่บ้านของผู้ป่วยลายนี้
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีไปพบทั้งพ่อแม่แล้วก็ไปพบทั้งภรรยาของผู้ป่วยรายนี้
ผู้ป่วยรายนี้นะครับชื่อว่านายฉัดชัยคุริดีอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับนายประยงนางทองวันคุริดีซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายชัดชัย
แล้วก็ยังพบกับนางสาวอภิญญาเยาวลักษณ์ภรรยาของนายฉัตรชัยที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โดยภรรยาก็เล่าให้ฟังถึงสามีบอกว่าสามีเดินทางไปทำงานที่โรงงานผลิตขวดน้ำหอมที่ประเทศไต้หวัน
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ติดต่อกับสามีเป็นประจำ ติดต่อกันทางไลน์ทุกวันนะครับ
กระทั่งช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นวันหยุดก็ได้พูดคุยกับชีวิตของสามีเป็นยังไงบ้างวันหยุดเป็นยังไง
สามีก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีชวนเพื่อนคนงานด้วยกันรวมเก้าคนออกไปเก็บหอยในคลอง
อันนี้ที่ไต้หวันนะมาทำก้อยหอยมีทั้งสุกและดิบแล้วก็เอามาทานกัน
ไปสองวันสามีและเพื่อนปวดท้องและปวดศีรษะมากก็ไปหาหมอแล้วก็กินยาแก้ปวดไปประมาณหนึ่งสัปดาห์
อาการยังไม่หายก็เลยรีบเข้าโรงพยาบาลที่ไต้หวันทันที
ตัวสามีอาการหนักหมดสติส่วนเพื่อนอีกแปดคนอาการดีขึ้น
นายจ้างที่ไต้หวันก็อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่ไทยก่อนนะครับ
ก็จะเหลือตัวสามีของเธอก็คือนายฉัดชัยนี่แหละฮะอาการยังโคม่า
ภรรยาเปิดเผยอีกนะครับว่าด้วยความเป็นห่วงเธอก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา ห้าหมื่น บาท
เพื่อจะบินไปดูอาการสามีที่ประเทศไต้หวัน พอไปถึงนะ เธอถึงกับร้องไห้เลยแหละ เออ เห็นสภาพ
คุณหมอบอกว่าสามีกินหอยดิบทำให้พญาติเข้าไปอยู่ในร่างกาย
เข้าไปอยู่ในเส้นเลือด แล้วก็ขึ้นสมอง คนไข้มีโอกาสฟื้นแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คือไม่มีโอกาสฟื้นต้องให้อาหารทางสายยาง
ตัวภรรยาบอกว่าอยากพาสามีกลับบ้านแต่ค่าเดินทางแพง
อีกทั้งยังติดค้างค่ารักษาพยาบาลอีกจำนวนหนึ่ง
ส่วนสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลจากโรงงานเกินวงเงินไปแล้วครับ
แต่ยังมีมูลนิธิแรงงานไทยที่ไต้หวัน แล้วก็กลุ่มแรงงานไทยบริจาคเงินช่วยเหลือมาบ้าง
ตนขอวอนรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ใจบุญช่วยเหลือนำสามีกลับมารักษาตัวที่บ้าน
ดูแลกันในวาระสุดท้ายด้วยภรรยาพูดแบบนี้นะครับ
ส่วนคุณพ่อและคุณแม่ของนายฉัดชัยผู้ป่วย

กู้หนี้ยืมสินนำมาเป็นค่าตัวเครื่องบิน
ให้นางสาวอภิญญาหรือว่าภรรยาของลูกชายเนี่ย

หมอก็แจ้งมาว่าอาการหนักนะฮะ

และที่สำคัญถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจ
ก็ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตทันทีเลยหรือเปล่า

ก็ค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควร
เพราะว่าทางด้านของนักวิชาการแรงงาน

ว่าจะช่วยแรงงานไทยคนนี้

กรณีนี้สอบถามไปยังบริษัทจัดหางาน

ประสานงานติดต่อขอความช่วยเหลือมาโดยตลอด

จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนต่างในการรักษาเอง
ส่งตัวกลับมารักษาที่ไทยนั้น
บริษัทก็แจ้งบอกว่าหมอที่ไต้หวันนะ
ให้ความเห็นว่าผู้ป่วยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอด

อาจจะเสียชีวิตในทันทีในระหว่างการเคลื่อนย้าย
โดยคุณหมอเขาระบุบอกว่าให้รักษาตัวต่อ
ที่โรงพยาบาลของไต้หวัน
เจ้าหน้าที่นี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
ช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปนะครับ
แต่ตอนนี้แหละฮะทางครอบครัวก็ขอรับเงินบริจาคด้วย
เพราะว่าอาจจะเป็นเงินที่ทางครอบครัว

คือทางครอบครัวบอกทำใจไว้แล้วส่วนหนึ่งนะ

หนักแล้วก็อาจจะไม่สามารถฟื้นตัวได้

นี่บัญชีขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะฮะ
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านผือ
ชื่อบัญชีนางทองวันขุริดี
เลขที่บัญชี สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ห้า สาม เก้า นะครับ

ฉัดชัยที่ไปทำงานไต้หวันพ่อ
บอกว่าต้องไปยืม
ไปใช้โฉนดที่ดินสามสิบไร่

ใช่ตอนนี้ครอบครัวก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่
ตั้งแต่ตอนที่นายชัดชัยไปทำงานแล้วแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินอีกก้อนหนึ่ง
หลังจากที่ต้องให้ภรรยาของนายชัดชัยเดินทางไปที่ไต้หวันด้วยนะฮะ